เมื่อรถบรรทุกแก๊สเสียหลักพลิกคว่ำ
บริเวณใต้ทางด่วนถนนเพชรชบุรีตัดใหม่
เขตราชเทวีกรุงเทพ
ถังแก๊สหลุดออกจากตัวรถ

ไฟเผาผลาญไปทั่วบริเวณ
ถนนกลายเป็นทะเลเพลิงในพริบตา
ราวสามทุ่มของ ยี่สิบสี่ กันยายน
องพันห้ามร้อยสามสิบสาม ขณะรถยนต์หลายสิบคันกำลังจอดติดไฟแดง
บริเวณใต้ทางด่วนเพชรชบุรี
รถบรรทุกแก๊สถังคู่บรรจุแก๊สมาเต็มถังขับรถพุ่งลงมาจาก
พยายามเร่งความเร็วหวังให้พ้นไฟแดงเพื่อตรงเข้าถนนเพชรชบุรี
แต่ด้วยความเร็วและแรงส่งที่วิ่งลงมา
ทำให้รถเกิดเสียหลักพลิกคว่ำ
ตัวรถตะแคงครูดถลายไปกับพื้นถนน
พุ่งเข้าชนหอพักสตรีเยื้องทางด่วน
แก๊สหลุดออกจากตัวรถทันที
พวยพุ่งออกมาฟุ้งกระจายปกคลุมทั้งถนน

ประกายไฟขนาดมหมาลุกวาบ
ถนนเพชรชบุรีตัดใหม่กลายเป็นทะเลเพลิงในพริบตา
รถยนต์ที่จอดติดไฟแดงอยู่ใต้ทางด่วน
ถึงแยกวิทยุถูกไฟเผาผลาญ
แม้คนในรถพยายามจะหนีตาย
แต่ไม่ทันการถูกไฟคลอกเสียชีวิตอย่างน่าอาณาจ
ไฟลุกโหมสูงเข้าตึกสามชั้น
อาคารบ้านเรือนชุมชนแออัดทั้งสองฝั่งเสียหายเป็นวงกว้าง
ชาวบ้านต่างหนีเอาชีวิตรอด
เจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าช่วยเหลือ
ขณะที่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงระดมฉีดน้ำควบคุมไฟนรก
แล้วก็สภาพบนถนนเนี่ยที่เราเห็นก็คือรถยนต์เนี่ย

และในรถก็บางคันยังมีศพอยู่

ก็มีความรู้สึกว่าน่ากลัวมาก

สิบ ศพหนึ่งในนั้นคือสุทันฝักแคเล็ก
คนขับรถแก๊สมรณะเสียชีวิตขางรถ

รถยนต์และรถจักรยานยนต์เสียหายกว่าหกสิบคัน
ค่าเสียหายกว่าสองร้อยล้านบาท
เจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงควบคุมเหตุการณ์
เพลิงสงบสี่ทุ่มของอีกวัน
เมื่อสอบสวนสาเหตุพบว่า

ไม่มีข้อต่อระหว่างถังแก๊สกับตัวรถ
และไม่มีสายรัดถังแก๊สเหมือนรถบรรทุกแก๊สทั่วไป
คดีนี้สารดีกาตัดสินจำคุกสองปี

กรรมการผู้จัดการบริษัทอุตสาหกรรมแก๊สสยาม
รอลงอาญาสามปีปรับ สองหมื่น บาท
ฐานประมาทเลินเล่อเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย

ไม่ติดตั้งถังแก๊สตามกฎหมายกำหนด
จำเลยดูแลชดใช้เหยื่อ
เหตุการณ์รถแก๊สระเบิดบนถนนเพชรชบุรี
นับเป็นโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่
มาตรฐานความปลอดภัยจะถูกควบคุมด้วยกลไกของรัฐ
หากผู้ปฏิบัติละเลยก็ไร้ประโยชน์
และส่งผลกระทบต่อสาธารณะ
จากวันนั้นจนถึงวันนี้ผ่านมาแล้ว สามสิบเอ็ด ปี

ยังเป็นฝันร้ายที่ติดตรึงในความทรงจำของใครอีกหลายคน